สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
เหมือนโดนเธอต่อยหลังคาเวที

เธอเตะก้านคอสักทีเหมือนโดนเธอ

ก็เคยเรียนตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ

แล้วก็รักษาหายค่อนข้างที่จะยาก
สำหรับวันนี้นะคะ มุกก็จะมาทำเต้านมเทียม

ถือว่าเป็นโรคมะเร็งที่พบเป็นอันดับที่หนึ่งของผู้หญิงเลย

เรารู้ว่าการที่จะรักษาโรคมะเร็งเต้านมเนี่ย

เราจะมาเริ่มทำเต้านมเทียมกันแล้วค่ะ
และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดใช่ไหมคะป้าน้อย ใช่ค่ะ
จุดสำคัญก็คือด้านหลังที่กำลังใส่อยู่เนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นเราทำยังไงไม่ให้ลูกปัดตัวนี้

มารวมตัวกันเพื่อทำสิ่งนี้ได้ยังไงนะคะ

เสร็จแล้วเราก็ทำมาเรื่อยเลยแล้วก็ไปได้ทุน
ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ก็คือจะแจกให้ที่โรงพยาบาล
ใช่ให้มารับได้ คือเสร็จแล้ว นี่ ดูสิคะเหมือนนมไหม นี่ค่ะนิ่มๆค่ะ โอ้แล้วนอกจากเต้านมเทียมเนี่ยยังมีผ้า ด้วยใช่ไหม ผ้าโพกผมคือผู้ป่วยบางคนเขาก็จะเศร้าๆนะ ใช่ โอ้เขาอยากได้สีสดใส อยากจะถามป้าพาหน่อยค่ะว่า เวลาที่มี

ก็จะเป็นหนึ่งในพลังนั้นด้วยเช่นกันค่ะ จริงๆแล้วการทำความดีมุกว่าไม่จำเป็นต้องไปคิดเยอะเลยค่ะ แค่ต้องดูว่าเราเองเนี่ยถนัดสิ่งไหน อย่างมุกเองมุกชอบอะไรมุกก็อยากจะไปทำความดีเพื่อสิ่งนั้นในสิ่งที่เราชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เรากล้าที่จะเดินออกไปแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง ก็สามารถเป็นความดีได้แล้ว